พระพุทธปฏิมาคือรูปแทนองค์พระพุทธเจ้าเป็นปูชนียวัตถุที่พุทธศาสนิกชนได้สร้างไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ตกทอดกันมา
พระพุทธปฏิมาส่วนใหญ่นั้นสร้างขึ้นจากถาวรวัตถุเช่นศิลาสำริดหรือทองคำจึงยังดำรงสภาพดังเดิมไว้ได้
ขณะที่ปราสาท ราชวัง สถูป อุโบสถ วิหารการประเรียน อันตรธานหายไปตามกาลเวลา ดังที่ศิลป์พีระศรีได้กล่าวไว้ว่า
ชีวิตสลาย อาณาจักรพินาศ ผลประโยชน์ของบุคคลมาลายหายสิ้นไป แต่ศิลปะเท่านั้นที่ยังคงเหลือเป็นพยานแห่งความเป็นอัจฉริยะของมนุษย์อยู่ตลอดกาล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน